ส่วนช่วงนี้นะครับไปย้อนดูบรรยากาศในการฉลองแชมป์รายการนี้ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ทัพนักฟุตซอลทีมชาติไทยร้องเพลงฉลองชัยชนะร่วมกับกองเชียร์
พร้อมกับชูพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แชมป์อาเซียนสมัยที่ สิบสอง ของไทย
จากนั้นนักเตะถือถ้วยแชมป์ไปหาแฟนฟุตซอลให้ได้ยนต์โฉมอย่างใกล้ชิด
หลังจากคว้าแชมป์แล้วนะคะ แฟนๆ ก็เข้ารุมล้อม ขอลายเซ็นนักเตะขวัญใจของเขาค่ะ
สองดาวยิงหน้าใสปานัทกิติพานุวงศ์หรือเตอร์น้องใหม่ทัพช้างศึกที่เรียกเสียงเชียร์ดังสนั่นทุกนัด
และสรศักดิ์ ภูลจังหริดหรือบาสนักเตะรุ่นพี่ ใช้เวลาเดินสายขอบคุณแฟนๆ รอบสนามยาวนานเป็นพิเศษ

ก็ขอบคุณแฟนฟุตซอลทุกคนที่ให้กำลังใจกันมาตลอดครับ

ไม่คาดคิดว่าจะมีแฟนคลับตามเยอะขนาดนี้ครับครับ

ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจมาตลอด
แล้วก็ไม่เคยแบบว่า เชียร์

ศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้
ถือเป็นการแจ้งเกิดนักเตะดาวรุ่งพร้อม

ของมิเกลโรดริโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปน
ที่เป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนฟุตซอลไทยแล้ว
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน